ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีเจ้าสุนัขตัวหนึ่งเขาถูกคนร้าย
แล้วบอกว่าน่าจะเป็นคนใจดำคนหนึ่งอะนะเอาเชือกมัดขามันทั้งสี่ข้างเลย
แล้วก็เอามันโยนลงทิ้งน้ำไปหวังจะฆ่ามันทั้งเป็น มันก็กระเสือกกระสน
ดิ้นรนไหลมาตามน้ำพยายามยืนยืนไม่ได้หมดแรง
ชาวบ้านไปเห็นก็ไม่กล้าช่วยกลัวมันกัดก็ต้องไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยมันขึ้นมา
มันรอดนะมันรอดแต่ใครช่างไปทำมันแบบนี้ อืมมันคงทำตัวเองได้ยากอะค่ะ
เออนะครับเจ้าหมาตัวนี้พยายามจะยืนพยายามจะตะเกียกตะกายช่วยเหลือตัวเอง
สภาพอิดโรยแล้วขาก็ไม่มีแรงเพราะถูกมัดไว้ทั้งสี่ข้างเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะฮะจุดที่ไปเจอเนี่ยเป็นคลองระบายน้ำสาธารณะ
เขตตะบนทุ่งสุขราอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มีนายปิยะถนอมรอดเป็นชาวบ้านในชุมชนบ้านหนองพังพวยได้ยินเสียงมันร้องมันก็ร้อง
ความทรมานอะนะนี่คนนี้เป็นคนที่ไปเจอก็เดินตามหาเสียงหมาที่ไหนไปร้องก็เลยไปเจอเข้าอะไปฟังเสียงเขาเล่าเหตุการณ์หน่อย ก็เลยจะช่วย เขากวาดใบไม้แล้วเขาได้ยินเสียงแบบเหมือนมีอะไรตกน้ำมาตุ้มตุ้มตลอดเวลา ก็เลย มาดูแล้วเหมือนเห็นหมาพยายามกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นมาอยู่
พอกระโดดแล้วมันก็มันจมบ้างลอยบ้างจมบ้างลอยบ้างอยู่อย่างนี้
เกียกตะกายนะ ว่าเอาชีวิตรอดนะครับ ใช่ใช่ เหมือนมันก็เกือบจะจมน้ำแหละ
แต่พอดีมันติดเนินดินนี้ได้ แล้วสภาพเป็นยังไงสภาพ
สภาพมันก็ตอนแรกมันยังเหมือนมีแรงนะแต่พอมาถึงตรงนี้มันนอนนิ่ง
มีเชือกผูกตรงไหนบ้างมีเชือกผูกที่ขาหน้าขาหลัง
เป็นคู่ใครคู่มันเลย เหมือนผูกแน่นจนแบบ บวมหมดแล้ว
ถ้าไม่เลี้ยงมันก็ควรผมว่าปล่อยมันไปที่อื่นมันยังดีกว่า
มาอย่างนี้มันตั้งใจจะฆ่ามันเลยดีกว่าเพราะผูกมาแล้วอย่างนี้ อืม
คุณปิยาก็บอกว่าตอนที่เจอไม่ได้ลงไปช่วยนะเพราะกลัวมันตกใจมันจะกัด
เอาก็ต้องแจ้งกู้ภัยนะเป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลนครแหลมชะบังและกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาไปช่วย
นะก็เอาตะข่ายเนี่ยไปคลุมแล้วก็ยกลากมันขึ้นมาแก้มัดมันออก
พบว่าขาสี่ข้างมีรอยบวมไปหมดแล้วนะจากนั้นก็นำไปส่งสถานกักกัน
สุนัขจรจัดนะฮะกู้ภัยกับชาวบ้านเขาก็คาดว่าเบื้องต้นเนี่ย
หมาตัวนี้น่าจะถูกคนใจดำคนนึงตั้งใจจะโยนทิ้งน้ำคือฆ่ามันทั้งเป็น
แต่ยังไม่รู้ว่าหมาตัวนี้ไปทำอะไรให้กับคนคนนั้น
มันอาจจะไปกัดไปเห่าหรืออะไรก็ตามทีเดี๋ยวรอตำรวจเขาตรวจสอบกันต่อไปก่อนนะครับ